อะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันหน่อยละกัน
เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องของการจับบุหรี่เถื่อน
ครับเฮ้ยมันกลายมาเป็นประเด็นอ้าวเดี๋ยวมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าชายชะกันหกคนบุกเข้ามาในร้านของชำนะ
และอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จับภาพเอาไว้ได้ดูสิเหตุการ ณ์อะ เอ้ยแต่ก็เ ออใส่ชุดเหมือนแบบ
เจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันนะ เออใช่ใช่เป็นเสื้อกั๊กมาแบบนี้ใช่ไหม
นี่คือร้านขายของชำที่ศรีชนที่นครศรีธรรมราชนะ
มากันหกคนค่ะบุกเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิต
จะขอตรวจสอบหน่อยซิบุหรี่เหล้าของที่ร้านน่ะ
แล้วไม่ได้มีหมายสารมาค่ะ ทีนี้ก็ยึดไปอืม
สินค้าพวกนั้นไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบก่อน
ไอ้พวกนี้บุหรี่เหล้าเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
แล้วมีการเรียกตังค์ด้วยสี่หมื่นจะมาเป็นค่าปรับในชั้นจับกลุ่ม
อะถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่จะมีเรื่องเอาจ่ายมาสี่หมื่น
ผู้เสียหายจ่ายไปนะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
หลักฐานอันนี้คือจาก inbox ใน Facebook ที่ฝั่งผู้เสียหายเขาก็แคปมาให้ดูค่ะอืม
ฝั่งผู้เสียหายน่ะไม่ได้จ่ายไปสี่หมื่นค่ะจ่ายไปแค่หมื่นสอง
เพราะว่ามีตังค์อยู่เท่านั้นแต่เอ๊ะมันผิดปกติหรือเปล่า
นี่นี่เขาเอาหลักฐานการโอนเงินมาให้ดูด้วยนะ เจ้าของร้านก็เลยเอาไงดี
แจ้งไปยังหน่วยงานที่ถูกกลุ่มนี้แอบอ้างเขาอ้างว่าเป็นอะไรนะ
เจ้าหน้าที่สรรพสามิตใช่ไหม ทีนี้ก็เลยแจ้งไปผ่านไปครึ่งชั่วโมง
กลุ่มนี้กลับมาอีก กลับมาแล้วมีข้อเสนอด้วยคุณผู้ชม
รอบนี้บอกว่าไงรู้ไหมไอ้ตังค์ที่จ่ายมาหมื่นสองอะ
เดี๋ยวคืนให้นะ ลบกล้องวงจรปิดให้หน่อยดิ
แลกกันเหรอ แลกกันหลังจากที่เอาตังค์ไปแล้ว

เดี๋ยวลองดูหน่อยกล้องวงจรปิดเนี่ย

คุณผู้ชมนี่เอาจริงนะตั้งแต่ประมาณสามทุ่มที่เกิดเหตุการณ์
แล้วมันยื้อไปเรื่อยเกือบจะเที่ยงคืน

ทีนี้พอร้านเที่ยงคืนร้านปิดใช่ไหม
แล้วปรากฏว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหกคนก็ยังไม่ยอมกลับนะ
แล้วมีการให้เจ้าของร้านนี่นี่มาคุยหน้าร้านได้ไหมอะ
เขาก็คือเจ้าของร้านก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ออกไง
ทั้งหกคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ถึงยอมกลับไป
พอมันเป็นประเด็นพอมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วนะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนักข่าวของเราคุณจ๋าแจ่มสีน่ะ

ฝั่งทางเจ้าของร้านชำเนี่ยเขาก็มาแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วบอกว่าไงรู้ไหมผมเปิดร้านนี้มาสามปี
เนี่ยรอบแรกเลยที่เจอเจ้าหน้าที่มาไถตังค์อะ
ยอมรับอะขายบุหรี่ผิดกฎหมายจริง อ้าว
แต่ผมถามกลับหน่อยได้ไหม
เงินที่ปรับไปน่ะจริงมันไปเข้าสรรพสามิตรจริงหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าผมผิดแล้วปรับผมตังเข้าสรรพสามิตรผมโอเค
แต่ผมก็ไม่รู้ไงถ้าสมมติเกิดว่าปรับแล้วเงินไม่ได้เข้าสรรพสามิต
ปรับไม่ถูกต้องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหม

พยายามถ่ายวีดีโอ พยายามถ่ายรูปครับ
ที่จะมาเป็นหลักฐาน ได้มาร้องเรียนได้
ผมก็ทำผิดกฎหมายครับแต่ว่าบางส่วนหนึ่งที่มันไม่ถูกต้องก็คือ
เงินมันไม่ได้เข้ารัฐโดยตรงนะครับมันไปเข้ากับเนี้ยบางกลุ่มนะครับ

ใช่ครับคือเขาเอาไปแบ่งกันเองผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่า
เงินส่วนนี้เขาจะเอาไปทำมันเพื่อนะครับแต่ว่ามันมันไม่ถูกต้องนะครับ
สมมุติถ้าก็จับให้ถูกต้องแบบมีใบเสร็จมาเรียบร้อยครับ

คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ทางด้านตำรวจศรีชนเนี่ยนะ
เขาก็เลยบอกว่าต้องเรียกเจ้าหน้าที่หกคน

มาสอบอีกทีนึงแล้วมันมีความคืบหน้า
เพราะว่าทางตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ

คือทางภูทรจังหวัดเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
เป็นการจับกลุ่มของสรรพสามิตนะ ไม่เกี่ยวกับตำรวจนะ อ๋อ

แล้วของกลางที่ได้มาเนี่ยได้เป็นบุหรี่ต่างประเทศมาสิบสามซอง
บุหรี่นั้นมันไม่ได้เสียภาษีอันนี้มันผิด
อยู่ในร้านขายของชำฝั่งเจ้าของร้านเองเขาก็รับสารภาพแหละ
เพราะอย่างที่ รายงานข่าวให้ คุณผู้ชมเล่า ให้คุณผู้ชมฟังนะคะเงินพวกพี่ โอนให้ไปแล้ว

คราวนี้ปรับเข้าสรรพสามิตรแน่
เพราะว่าไปจ่ายที่สรรพสารมิตรนครศรีธรรมราชสาขาท่าสาราเลย
จ่ายตังค์ไปเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทสามสิบห้าสตางค์

คือถ้าจะพูดให้กลางนะ
ท่านก็อย่าไปเอาของที่มันผิดกฎหมายมาขายเลย
เพราะมันจะเป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่ที่มิชอบแบบนี้

มาอ้าง มาอ้างแล้วมาเรียกเก็บเงินแบบนี้ได้ครับ อืม